ที่จังหวัดเพชรชบุรีรู้สาเหตุแล้วครับ

อยู่อยู่ขวามือสุดนี่นะกระโดดกระโดดกระโดด

นายสำรวยภูมิพิพัฒน์อายุสามสิบเก้าปีครับ
สักพักเดียวถูกนายอุเทนศรีถมอายุสี่สิบสองปี

อดไม่ได้ไปกอดแบบแบบรักกันนะ
ก่อนแล้วยิงเผาขนสามนัด
เสียชีวิตเลยเหตุเกิดในพื้นที่ตะบนไร่โคก
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรีครับ
คืนสิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ล่าสุดตำรวจคุมตัวในอุเทนได้แล้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุเอาไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพบ้านลาด

คือนายอุเทนเข้ามอบตัวที่สพนยับร่อง
หลังจากสารท่านอนุมัติหมายจับแล้วก็ถูกกดดันอย่างหนัก
พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรชบุรีเปิดเผยบอกว่า
นายอุเทนเนี่ยมามอบตัวโอ้โหเอาของกลางมาครบนะฮะปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนสองนัดที่บรรจุในโม่นะครับแล้วก็ปลอกกระสุนปืนสี่ปลอก
เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุรถจักรยานที่ใช้หลบหนี
ผมถึงบอกเออเขาเอามาครบจริงๆสอบสวนนายอุเทนให้การบอกว่า
เขาเนี่ยไปช่วยเสิร์ฟอาหาร ในงาน แล้วถูกใน สำรวยผู้ ตายเนี่ยแต่ว่าเขายังสอบอยู่ ยังยัง ไม่แจ้งรายละเอียด
ซึ่งจริงอายุน้อยกว่าเขาตบหัวพัวเข้าให้ที่หน้าเวที
เสียหน้าครับโมโหครับกลับบ้านไปเอาปืนมายิงฮะ
เชื่อว่าทั้งคู่เมาเมาแหละนะครับหลังก่อเหตุนายอุเทนขี่รถจักรยานยนต์หนี
แล้วที่มีข่าวบอกว่าระหว่างทางไปเกิดอุบัติเหตุรถล้มนะฮะ
รถล้มแล้วก็ปืนกับรองเท้าหลุดหายไปเจ้าตัวก็สลบฟื้นมาอีกที
อยู่โรงพยาบาลหนองย่าปล้องแล้วรีบออกมาเลยไม่รักษา
เอารถไปจอดทิ้งไว้ที่สวนปามนะครับแล้วก็เดินเท้า
หลบไปในกระต๊อบในป่าพอสั่งเมาตอนเช้ารู้สึกผิดฮะ
ก็เลยติดต่อผู้นำชุมชนให้พาเข้ามอบตัว
ตำรวจนะครับตรวจสอบประวัติก็ไม่พบว่าเคยก่อคดีมาก่อน
ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาครับนะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปืน
แล้วก็มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ผู้ต้องหาสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยแต่ปฏิเสธไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นะครับก็เลยส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ